รู้ว่าปิดแล้วเขาก็ พอรู้มันหนีเขาก็ปิด มาปิดข้างหลังนี่ตอนแรกก็ปิดข้างหน้านะ ระยะ
กำแพงมาที่มันทะลุมา เนี่ยกำแพง
อ๋อตอนนี้การ ที่มีรั้วลวดหนามเนี่ยค่ะ เนี่ยดูเขา
ดูนะ อืม นี่อะ
นี้ได้หมดเลยใช่ไหม ใช่ ตอนนี้พอลวดหนามเขากั้นมาสุดแค่นี้ก็มาเอารูนี้อีก ตอนนี้เข้าออกรูนี้ ค่ะ ทีละคน ไม่ได้มีคนมาดู อ่าแล้วมันไม่ไอ้ลวดหนามนี่มันไม่นั่นเหรอพี่
มันไม่กลัวรวดหนามอ๋อเหยียบออกเลย เนี่ย
เพิ่งจะไปเมื่อกี้มีสองคนที่รออะไรอยู่ตรงนู้น แสดงว่านี่หนีไปไปเยอะแล้ว
ตั้งแต่วันเกิดเรื่อง ใช่ วันเกิดเรื่องรู้แล้วไปเยอะแล้ว อ๋อไปเยอะ

ก็มันก็เดินกันไปตามไหนตามไหนก็ไม่รู้กัน อืม
ออกมาแล้วเราก็ไม่รู้พม่ามันเยอะแยะไอ้อะ แต่ปกติก่อนหน้าที่ยังไม่เกิดเรื่องนี้จะไม่มีออกช่องนี้
คือว่าก่อนยังไม่เกิดเรื่องคือว่าตรงนี้มันข้างในนี้เขาไม่ได้ออกหรอก
ก็คนแถวนี้ก็ บางทีก็ไปซื้อของมีตลาด
ดูเนี่ย ใหม่ๆอยู่เลยใช่ไหม ยังเปียกอยู่เลยนะ ก็รอยยังเปียกอยู่เนี่ย ก็คือสรุปแล้วมันไม่ได้ทุบกำแพงมา

เหล็กทับก็เป็นทางเดินออกมาได้แล้ว ใช่ แล้วก็
อันนี้วางทับไป ก่อนนี้ตอนก่อนนี้เขาจ้องตรงนี้มันจะไม่ได้เดินไง
นี่จะเดินช่องนู้น นี่แหละมันจะไปทางนี้แหละ
หลังข้ามคลองแล้วไม่รู้ว่ามีไฟหรือเปล่า แพงตรงไหนวะ

มีสะพานเล็กๆใช่ป่ะ ไม่น่าเห็นป่ะ

มีอยู่จริงใช่ไหมคะ มันเป็นยังไงมันมีมานานหรือยังอะไรไงคะ ครับ
อันนี้เขามีมานานแล้วนะ แล้วตรงเนี้ย เป็นทางที่พม่าเนี่ย
ลักลอบเข้าออกจริงไหมพี่ แต่ตอนก่อนที่ยังไม่เกิดเรื่องนี่เขาก็
เหมือนก็มีพม่าเขาต้องเดินไปซื้อของในตลาดเนี้ย พอเกิดเรื่องแล้วก็ปิดนี่
เขาเขาปิดยังไงอะคะพี่ ก็เนี่ยก็ปิดอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
ปิดรถหนามอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วยังมีแรงงานลักลอบเข้าออกอีกไหมพี่
แต่ตอนคืนลักลอบออก เยอะพอสมควร อืมเยอะไหม อืม
เดินเท้าไปหรือมีรถมารับ แต่ที่เห็นเขาเดินออกไป
เดินออกไป ตอนนี้ก็ยังมีใช่ไหมพี่ ตอนนี้ก็ยังพอมีบ้าง
แล้วเขากั้นลวดหนามแล้วเขาออกกันได้ไง ก็นี่ไงพวก อะไรเนี่ย
เอาเหล็กพาดอะไรนะ เออ วางอ๋อเอาเหล็กเอาอิฐบล็อก วางไว้
ก็เดินออก ตรงนี้พี่คิดว่าจะต้องเข้ามาควบคุมกันยังไงบ้าง
ดูแลเพิ่มเติมไง ต้องหาต้องหาพวกเจ้าหน้าที่มาดูแลเนี่ย
ตอนกลางคืนเนี่ย อืมแล้วกลางวันอะกลางวันออกนะ
กลางวันไม่ค่อยมีนะกลางวันไม่ค่อยหนีออก ต้องแสดง
ต้องเสริมลวดหนามอีกไหมพี่ น่าจะเสริมอีกหน่อยอะเพราะดูแล้ว
เส้นเดียวมันเอาไม่อยู่นะ ไม่อยู่ เอาหินครับ แล้วปกติมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจตามบ้างไหมคะ
มีนะเมื่อวานผมก็ยังเห็นรถทหารเขาก็มีรถตำรวจเขาก็มีเข้าออก
ตอนวันอะ แล้วจุดกำแพงก่อสร้างที่เป็นรองโหว่ตรงนี้มีมีช่วงเดียวใช่ไหมครับ
ที่ว่ายังก่อสร้างไม่เสร็จ เขาเขาสร้างเสร็จแล้วนานแล้วแต่ตรงนู้นมีอีกที่หนึ่งอะ
มีอีกจุดหนึ่ง แต่มันจะออกออกได้ก็คือออกช่องนี้ใช่ไหม จุดนี้ที่มันเข้าออกตอนแรกอะ
ซอยนี้ ได้ซอยเดียว อ่า ซอยเดียว แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเขาจะออกแถวนู้นหรือเปล่า
มันมีกำแพง ฮะ เส้นทางมันยาวไหมครับ เส้นทางจากตรงตลาดกุ้งไปทางโน้นยาวไหม
แต่เวลาเขาเดินเขาก็เดินได้ เพราะเหมือนกับรถเขาตัด เป็นร่องนะ
ไปขุดคลองไว้อะ อ๋อ ตรงนี้ชาวบ้านในพื้นที่กลัวมากน้อยแค่ไหนอะพี่
ณตอนเนี้ย กลัวดิชาวบ้าน อยู่แต่บ้านแล้วตอนนี้ อืม อ๋อ ครับ โอเคค่ะ
นี่เหรอหอพักมันนะ